นี่ก็งานเข้าไม่หยุดไม่หย่อนนะคะสำหรับสาวมะนาวสอนศิลป์
ชี้แจงถึงกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นภรรยาคนล่าสุด
เรียกง่ายว่ากล่าวหาว่าเป็นภรรยาน้อยนักการเมืองชื่อดัง

ออกมาย้ำกันอีกครั้งเลยนะคะสำหรับนักแสดงสาวมะนาวสอนศิลป์ค่ะ
หลังจากถูกแฉว่าเป็นภรรยาคนล่าสุด

แถมไม่พอมีลูกซุกเอาไว้ด้วยห้าขวบแล้ว

น้องมะนาวโดนเรื่องราวนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลายปีมาแล้ว
แต่ครั้งนั้นเธอเองจัดโต๊ะแถลงข่าวกันไป
กันไปเรียบร้อยแล้วว่าเรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริง
แต่เมื่อนักการเมืองคนดังเสียชีวิตลงนะคะ
มะนาวเองเขาก็เดินทางไปร่วมงานศพ
ซึ่งเจ้าตัวเองออกมาบอกว่าเรื่องนี้มันควรจะจบได้แล้วนะ

ซึ่งคนที่เธอเองที่ไปร่วมงานไว้อะไร
ก็เป็นปกติของลูกหลานชาวสุพรรณเธอบอกอย่างนั้น
เจ้าตัวบอกว่าอยากให้คนได้รู้จริงนะคะว่าความจริงเป็นยังไง
แล้วก็วอนให้คนที่โพสต์นั้นนึกถึงใจเขาใจเราด้วย
รวมไปถึงคนที่เสพข่าวมีวิจารณญาณกันนิดหนึ่ง
ซึ่งทั้งหมดค่ะมะนาวบอกว่าไม่คิดจะเอาเรื่อง
แต่คาดว่าทางผู้ใหญ่ต้นสังกัดไม่ปล่อยไว้แน่
ตอนนี้จะมีการแจ้งความดำเนินคดีหรือตักเตือนยังไงว่ากันไปต่อค่ะ
เราเองก็อาจจะด้วยเป็นลูกหลานคนสุพรรณ
และได้ไปรับใช้งานเกี่ยวกับสุพรรณบ่อยหลายครั้ง

เราเองก็เหมือนก็ต้องโพสต์ไว้อะไรท่าน
อยากชี้แจงให้ทราบถึงว่าการที่เหมือนแบบการที่กล่าวหาคน

ก็อาจจะแบบมันมีโทษทั้งตัวเขา
และอาจจะทำให้คนอื่นแบบเสียหายเดือดร้อนได้เหมือนกัน
ก็อาจจะให้ทุกคนเนี่ยเหมือนแบบเวลาจะแชร์อะไรจะโพสต์อะไร
ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวนิดนึง
เรื่องนี้ให้ผู้ใหญ่ตอนนี้ให้ผู้ใหญ่กำลังรวบรวมอยู่
ก็ได้เป็นการเตือนเตือนกันไว้มากกว่า

ไม่ได้แจ้งค่ะน่าจะรอผู้ใหญ่คุยกันก่อนว่า
เรารวบรวมได้มากน้อยแค่ไหนอะไร
นอกจากนี้นักแสดงสาวก็ยังเผยถึงความสัมพันธ์
กับนักฟุตบอลหนุ่มกวินบินได้
เขาเป็นแฟนกันคู่นี้
ไม่ต้องมาบอกว่าคุยกันอยู่ปรึกษากันอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าสถานะตอนนี้ใช้คำว่าพี่ชายคนสนิท
ไม่รู้สนิทขนาดไหนปะตามไปทุกแมท

พูดคุยกันปกติปรึกษาหาลือกันได้ปกติค่ะ
ก็สนิทค่ะก็คุยก็คุยก็คุยได้มีอะไรก็ปรึกษาหาลือกันได้
เป็นพี่ชายไงพี่ชายคนสนิทอะไรอย่างนี้เปล่า
เราจะคบกันอยู่ในฐานะอะไร
จะเป็นเพื่อนเป็นพี่หรือว่าคนร่วมงาน
ก็คือเหมือนแบบเราไม่ได้แบบเปิดเผยให้ทุกคนรู้
แต่เราก็เออเราคุยกันอย่างนี้เราสบายใจ
ก็เอาที่น้องมะนาวสบายใจเนาะเป็นพี่ชายก็แฮปปี้จะเรียกแบบนี้ก็ว่ากันไปนะคะ